พาไปดูบรรยากาศความคึกคักก่อนหวยออกวันพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ
ไล่เรียงกันไปเลยนะคะไปที่โคราชกันก่อน
จังหวัดนครราชศรีมานะคะที่บ้านหลังนึงค่ะ
ในพื้นที่หมู่สามบ้านโนนเมืองเก่านะคะ
ที่อำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีการนำทูบเทียนไปกราบไหว้หายโบราณเนี่ยค่ะ
คือเก่านะคะแล้วก็มีรอยแตกร้าวบริเวณขอบปากหาย
ชาวบ้านบอกว่าหายใบนี้มีอายุเป็นพันปี

เจ้าของบ้านชื่อว่านางลำแพรศรีสังอายุหกสิบเก้าปี
บอกว่าหายนี้เคยให้โชคค่ะให้โชคมาแล้วสองงวดค่ะ

ใช่ค่ะคนในหมู่บ้านคนในพื้นที่ใกล้เคียง
ก็เลยทยอยมากราบไหว้กันนะคะอืม
คือก่อนพบหายเนี่ยเขาฝันว่าคนในหมู่บ้านให้ขึ้นเรือพายไปในคลองกลางหมู่บ้าน
แล้วก็มีพื้นที่ป่าอยู่ติดกับสวนมีของมีค่าเก่าแก่ฝังอยู่ใต้ดิน
ถ้าขุดนะจะมีโชคลาภอืม
เขาก็เลยไปดูจริงตามฝันไปที่ป่าหลังบ้านลองขุดดู
ก็เจอหายโบราณใบเนี้ย อ๋อเหรอ
ก็เลยเอาขึ้นมาบูชาค่ะขอโชคขอลาบแน่นอน
ก็เอาแป้งไปถูขอเลขเด็ด
นี่ถูกมาสองงวดแล้วนะจ๊ะ เจ้าของบ้านก็ได้ไปก่อนแล้วสองงวด
ใช่ อ่า ไปที่เชียงใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดป่าลานตำบลสองแควร์อำเภอดอยหล่อนะครับ
มีชาวบ้านเล่าลือกันว่ามีเสาต้นหนึ่งอยู่ในสาราพุทธนิมิตร
ตั้งอยู่ภายในวัดมีน้ำมันไหลออกมานี่ฮะอืม
ออกมาจากเสาแล้วก็มีรูปคล้ายกับหญิงสาวโบราณ
ชาวบ้านก็มากราบไหว้มาขอพรมาขอโชคลาภนะครับ
เพราะเชื่อว่าเป็นต้นตะเคียนมีน้ำมันสีดำไหลออกมาเป็นเงา
คล้ายกับผู้หญิงโบราณกล้าวผมแบบทรงสูงอะ
บางคนก็เอาแป้งมาทามาขูดหาเลขเด็ดอ่า
ก็เป็นตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ชาวบ้านนะคะ
ก็ไปดูที่ต้นขนุนต้นนี้แปลกต้นเป็นสีส้ม
เปลือกแตกลายงานี่อยู่ที่บ้านหลังนึงนะคะ
ในอำเภอสวรรคโลก นางสุรัชนีปริมาณหรือป้าติ๋ว
พันธุ์พื้นเมืองสามีปลูกไว้ ปลูกไปสิบปีแล้ว
ออกลูกทุกปีเนื้อขนุนสีเหลืองอมส้มรสชาติอร่อย
ต้นเดือนค่ะหลานชายเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดใต้ต้นขนุน
มีอยู่ดีนะสีส้มหยดลงมาติดที่รถ
ตอนแรกก็เอ๊ะสีหยดใส่เหรอ

ก็เลยสังเกตว่าเนี่ยที่ต้นขนุนต้นนี้
คือเหมือนเป็นยางสีส้มอะ อย่างนี้ค่ะ
แล้วมันก็หยดลงมาติดรถเลย
เขาบอกว่าแปลกมากคนก็เลยไปดูกัน
ไปขอโชคขอลาบกันนะคะ

จะข้นเหนียวส้มเลยนะครับ

บริเวณเก็บรักษากระดูเรือไม้ตะเคียน
บริเวณวัดนาวงตะบนท่าชักอำเภอเมืองนะครับ

หลังจากที่ขุดพบในลำคลองซักนะครับ
เมื่อปีห้าหกนะคาดว่าอายุประมาณสองร้อยห้าสิบปีนะครับ
ใกล้กันก็มีปืนใหญ่โบราณอีกสองกระบอก

ชาวบ้านจะเข้ามากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
นำแป้งมาทามาขุดมาถูมาหาเลขเด็ดนะครับ
ก็มีชาวบ้านที่เคยได้รับโชคจากที่นี่นะครับ
นำน้ำแดงแล้วก็ชุดไทยมาแก้บนกันด้วยนะครับ
ไปดูบรรยากาศที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองจังหวัดชัยนาธ

เลขเด็ดที่คนไปซื้อกันเป็นเลขทะเบียนรถของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไปดูระดับน้ำในเขื่อนแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรี

นี่ซื้อกันเกลี้ยงเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีเลขเด็ดอีกหลายอย่างที่คนสนใจกัน
แต่ว่าเลขทะเบียนรถท่านนายกเนี่ยคนซื้อกันเยอะ
แสดงว่าชาวชัยนาฏติดตามข่าวสารของทั่วทุกภาค

ไปอีกสักที่นะครับที่อ่างทองครับ
บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ถนนเทศบาลสองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองนะครับ
นี่ก็เป็นแหล่งซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนะครับ

แม่ค้าสลากบอกว่าช่วงนี้มีชาวบ้านมาหาซื้อสลากเลขมงคลเป็นจำนวนมาก
ทำให้เลขมงคลถูกซื้อจนเกลี้ยงแผงนะครับ
การซื้อขายเลขอื่นทั่วไปก็มีแหละแต่ก็เงียบเหงาหน่อยนะฮะ
มีสลากเหลือตกค้างที่แผงของแม่ค้าท่านที่เราไปถามเนี่ยเยอะอยู่นะครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลพวงเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะฮะ
แล้วก็ทุกคนก็อยากจะประหยัดค่าใช้จ่าย
แต่เขาก็ยืนยันว่ายังขายกันแปดสิบบาทนะที่อ่างทอง
เลขดังนี่บางที่บอกปลาเข้าไปร้อยยี่สิบนะใบ ค่ะ